เรื่องฟ้าฝนกันหน่อยดีกว่าวันก่อนปฐุมเอียอวมอีกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
ตกหนักชนิดที่เรียกได้ว่าเหมือนกับเป็นพายุเลย
ลมพัดแรงจนพิธีทำวัดเย็นเนี่ยล่มเลยทีเดียว พระสงฆ์รีบหนีกันแบบจีวรปลิวของจริงค่ะ
กระหน่ำพัดเข้ามาแล้วคุณสังเกตดีนะโต๊ะที่อยู่ริมสาราเนี่ย
เป็นห่วงก็แต่หลวงปู่ท่านอายุมาก

เปียกปอนเต็มที่เลยเพราะว่าน้ำฝนเนี่ยซัดเข้ามาข้างในสาลาค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน
ที่ผ่านมาที่วัดเกาะเกรียงตำบลบางคูวัดจังหวัดปฐุมธานี
คุณผู้ชมช่วงสี่โมงเย็นแน่นอนว่าพระสงฆ์เขาก็ลงสารา
มาทำวัดเย็นตามปกติค่ะ
ที่กำลังนั่งสวดมนต์ใกล้จะจบบทแล้วนะ
ลมมันพัดแรงมากเลยมาเหมือนเป็นพายุเลย
แล้วก็ซัดกระหน่ำเข้ามาในสาลาค่ะ
หลวงพี่นำสวดอยู่สวดมนต์ไปก็หันระแวงพายุไปค่ะ
ในที่สุดนะคะลมแรงก็ซัดเข้ามาในสารา
พัดพระพุทธรูปเนี่ยนะคุณสังเกตเขาบอกว่า
เป็นพระพุทธรูปยืนปางรำพึง

ทีนี้อยู่กันไม่ได้แล้วคุณผู้ชมโอ้โหมาแรงจริง

กราบหนึ่งกราบสองกราบสาม

จากในคลิปนี้นะได้ยินเสียงชาวบ้านด้วยบอกว่าโอ้โห
ไม่เคยเกิดพายุฝนพัดแรงขนาดนี้มาก่อน
แต่โชคยังดีนะเขาบอกมาแรงขนาดนี้ก็ยังโชคดีเพราะอะไร
มันมาแป๊บเดียวมาปุ๊บแล้วไปเลย
สาราไม่ได้รับความเสียหายมากแล้วก็ไม่ได้มีใครรับอันตรายจากพายุฝนลูกนี้นะคะ

ใช่ค่ะ เปียกปอนกันเต็มที่เลย หมดเลย